สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ตื่นเช้ามาฟ้าเปิดแดดดีค่ะ
แต่คล้อยบ่ายไปตกเย็นฟ้าเริ่มคึ้มนะคะ

ก่อนที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังนะคะคือลมพัดแรง
ควรตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างให้แข็งแรงค่ะ
อุณหภูมิร้อนเอาเรื่องค่ะ สามสิบแปด องศา
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเนี่ยอากาศร้อนไม่แพ้กันค่ะ สามสิบแปด องศา
บวกกับมีฝนได้บางพื้นที่นะคะร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
จุดใดมีฝนต้องระวังอันตรายจากลมพัดแรงค่ะ
คลื่นลมสงบสูงหนึ่งเมตรค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะมีฝนน้อยค่ะ
ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
แต่ฝั่งอันดามันเนี่ยมีฝนค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชม
ต้องระวังกันด้วย สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
กลางวันสภาพอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ
ฝนเน้นตกหนักในช่วงเย็นค่ะ
ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่

ลมค่อนข้างแรงก็ต้องระวังกันไว้เช่นเดียวกันนะคะ

คุณผู้ชมนะคะในขณะที่ประเทศในอาเซียนนะคะ
อย่างประเทศไทยหรืออินโดนีเซียเนี่ย
ต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ลานีย่านะคะมีฝนตกชุก

การเกษตรเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะ
เนื่องจากไต้หวันเนี่ยไม่มีฝนเข้ามาตกเป็นเวลานานค่ะ

ทำให้ทางรัฐบาลต้องจำกัดการใช้น้ำของประชาชนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป